ไปที่สมุทรประการนะคะไปดูอุบัติเหตุจากการทำงานค่ะ
หวัดเสียวเลยนะคะมีเรื่องที่บอกว่าลูกเรือเนี่ย
มือไปติดอยู่ในรอกที่เอาไว้ดึงอวนหาปลา
แล้วติดอยู่กลางทะเลค่ะต้องใช้เวลาสามวันกว่าจะนำกลับเข้าฝั่ง
เพื่อมาช่วยเหลือได้ นี่ค่ะ โอ้โห
มือเขาไปติดอยู่ในลอกที่เอาไว้ดึงอวนขึ้นมาค่ะ
เอาออกมาไม่ได้ แล้วตอนที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่กลางทะเล ครับ
นะคะแต่ตอนนี้มาจอดอยู่ที่ท่าเทียบเรือองค์การสะพานปลา
อยู่ที่ตำบลท้ายบ้านสมุทรปราการเจ้าหน้าที่ต้องรีบเอาเครื่องมือไปช่วยเลยค่ะ
อยู่มาสามวันแล้วแบบนี้นะคะเรือประมงนะคะ
พบนายพานุวัฒน์คำศรีอายุ สี่สิบ ปีชาวกำแพงเพชร
แขนซ้ายติดคาอยู่กับ รอกสำหรับลากอวนขนาดใหญ่เลยนะคะ
ก็ช่วยกันเอาเครื่องมือมางัดเฟืองที่ติดคาช่วยแบบนี้ค่ะ
อยู่กว่าสามสิบนาทีถึงจะเอาแขนออกมาได้นะคะ
ปรากฏว่าไงรู้ไหมคะคือท่อนแขนเนี่ยก็คือตั้งแต่ข้อศอก
จนถึงมือค่ะตามรายงานบอกว่า แหลกอะค่ะ
สภาพแหลกไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะคะ
ก็ประถมพยาบาลแล้วก็ต้องรีบนำตัวไปส่งโรงพยาบาลสมุทรปราการนะคะ
คือเขาบอกตอนที่เรือลำนี้ลากอวนอยู่กลางทะเล
คืนวันที่สิบสาม พฤศจิกายนนายพานุวัฒน์เนี่ย ครับ
กำลังกดปุ่มเพื่อที่จะเอาเอาเอารอกตรงนี้ลากอวนขึ้นมาบนเรือ
เกิดจากเกิดจากอะไรรู้ไหมคะคือถุงมือของเขาอะ
คือสวมถุงมือแล้วถุงมือเนี่ยมันไปติดกับเฟือง
โอ้มันหนีบดึงเข้าไปเลย มันดึงถุงมือแล้วมันก็ดึงมือเข้าไปด้วยเนี่ย
อันนี้คือจุดที่มันอาจจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้ก็ต้องระวังเลยนะคะ
นี่ค่ะถุงมือเลยค่ะมันดึงถุงมือแล้วมันก็ดึงมือไปด้วย
แล้วติดอยู่ในรอกลากอวนจนได้รับบาดเจ็บไต้กง
ลูกเรือพยายามจะช่วยก็เอาแขนออกมาไม่ได้เขาตัดสินใจเอาเรือเข้าเทียบท่านะคะ
ก็ใช้เวลา สามวันกว่าจะมาเทียบท่าได้สำเร็จแล้วก็เนี่ยค่ะ
ได้รับการช่วยเหลือในที่สุดโอ้โหขอให้ปลอดภัยนะคะถึงมือหมอแล้วค่ะ